กลับมาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะ พาไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่นั่นเนี่ยเขามีเศรษฐีใจดีนะโอ้โหนำเงินเนี่ยนะมาแจกให้กับผู้สูงอายุและก็ผู้ พิการนะครับรวมๆแล้วเนี่ยก็แจกไปกว่าสองล้านบาทเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าทำเอาชาวบ้านอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับยิค่ะ อ๋อค่ะ้มปลื้ม ใจกันไปตามๆกันค้ รับนี่มาเป็นปึกๆเนี่ยแหละครับ เป็นธนบัตรใบละร้อยนะครับ โอ ค่ะ

อีกหลายปี ใจเย็นยังไม่รีบ ใจบุญจริง ๆ เลยแบบนี้เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการทำทาน ใช่แล้วค่ะ น่าชื่นชม